ไม่ลงรอยกันของพี่เขยและน้องเมียคุณผู้ชม
แต่ต้องบอกก่อนนะน้องเมียเนี่ยอายุมากกว่าพี่เขย
เขาทะเลาะอะไรกันเดี๋ยวมาบอกแต่ว่า

แม่เนี่ยมาเห็นทีแรกก็นึกว่าหลับเฉย
นึกว่าเมาหลับเฉยเอ้าไม่ใช่ ลูกเสียชีวิตไปแล้วคุณผู้ชม
โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับตำรวจสพชะอำไปเลย

รับแจ้งเหตุว่ามีคนเสียชีวิตในบ้านพักสองชั้นครับบ้านหลังนี้
บนถนนบ้านชะอำหนึ่งเทศบาลเมืองชะอำ

บันไดทางขึ้นชั้นสองครับ

ชื่อว่านายสุวิทย์แก้วศรีรัฐอายุสี่สิบเจ็ดปีเหมือนกึ่งนั่งกึ่งนอนอะ

แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นเจอแผลโดนตีด้วยของแข็งที่หลังหัวครับหนึ่งแห่ง
คาดว่านายสุวิทย์เนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนไอ้หม้ออบวุ้นเส้นอาวุธที่ใช้ในการทำร้ายนายสุวิทย์จนเสียชีวิต

แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าอันนี้มันคือสิ่งที่แบบแทบจะทุกบ้านมี
แล้วมันทำให้ตายได้นี่คืออาวุธ
คือเดาว่าผู้ก่อเหตุคงเห็นว่าอะไรอยู่ใกล้มือ

ชื่อนายชานนท์กลิ่นอุบลครับอายุสี่สิบสองปีคนนี้มีศักดิ์เป็นพี่เขยของผู้ตาย
ชานนท์ไม่ได้หนีไปไหนด้วยนะยังอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ
แล้วก็อยู่ติดกับบ้านผู้เสียชีวิตครับตำรวจเลยคุมตัวไว้
แม่เทียบนะชื่อแม่เทียบอายุแปดสิบสองปี

เทียบเล่าให้ฟัง บ้านหลังนี้นะแม่อยู่กับลูกชายเพียงสองคนนี่แหละ
ส่วนลูกสาวกับลูกเขยอยู่ในบ้านอีกหลังนึงอยู่ติดติดกันอยู่ในรั้วเดียวกันเลย
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแม่เห็นลูกชายนอนพาดอยู่ที่บันได
แม่ก็นึกว่าลูกเมา ขึ้นไปนอนไม่ไหวก็เลยหลับคาบันได
แม่ก็ไม่ว่าอะไรนะก็ปล่อยไว้อย่างนั้น
กระทั่งช่วงเย็นเมื่อวานครับแม่บอกแม่เห็นลูกชาย
ทำไมยังนอนอยู่ที่เดิมเลย ไม่ตื่นด้วย แม่ก็ไปปลุกกันสิ อืม ค่ะ
ลูกเอ้ยตื่นตื่นเขย่าตัวดูตื่นตื่นตื่นไม่ตื่น
สักพักตัวแข็งแล้วลูกแม่ตัวแข็งแล้วจึงได้รู้ว่า
อ้าว โอ้โหลูกชายแม่เสียชีวิตไปแล้ว
แม่ก็เลยไปแจ้งให้เพื่อนบ้านเนี่ยมาช่วยแจ้งแจ้งเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่ง
ส่วนพี่สาวของผู้ตายครับ ชื่อนางสุนทรีอายุสี่สิบแปดปี
และนางสุนทรีก็เป็นเมียของคนก่อเหตุด้วยนะ
ยอมรับกับทีมข่าวว่าสามีเธอชอบมีปากเสียงกับน้องชายอยู่บ่อยครั้งเลย เนี่ย
เป็นแบบนี้ยืดเยื้อมานานกว่าปีนึงแล้ว
เพราะว่าน้องชายติดเหล้างานการไม่ทำ
เมาทีไรชอบมาเดินหาเรื่องสามีเธอ
แล้วก็มีลงมือทำร้ายร่างกาย

เต็มเลยคุณผู้ชมก็เก็บอยู่ในบ้านนี่แหละ

ก่อนหน้านี้มีลงมือทำร้ายร่างกายกันบ้างแต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไร
สามีเธอบอกกับเธอว่า
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอน สิบโมงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
น้องชายเธอเมาเหล้าแล้วก็เข้ามาหาเรื่องชวนทะเลาะ
เขาก็เลยเอาหม้ออบวุ้นเส้นตีหัวเข้าไป

ไอ้การตีครั้งนั้นจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตเลย
แต่เบื้องต้นครับตำรวจก็แจ้งข้อหา
ฆ่าผู้อื่นดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไปครับ